ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับ
ทีนี้มันมีปริศนาที่เกิดขึ้นก็คือก่อนที่จะเกิดไฟไหม้บ้านของเขา
แล้วไปเจอศพของเขาเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
เพื่อจะแจ้งขอความช่วยเหลือบอกคนจะมาเผาบ้านยังไงให้มาช่วยหน่อย
ทีนี้ก็ต้องไล่แล้วนะครับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อุบัติเหตุหรือจงใจก่อเหตุวางเพลิง จนมีคนตาย

ชาวบ้านเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาดับไฟกันนะครับ
อยู่ชั่วโมงกว่านะครับ ในการควบคุมเพลิงนะครับ พบว่าบ้านเนี่ย
บนชั้นสองนะฮะ ถูกไฟเผาจนแบบเสียหายหมดนะครับ แล้วบน
ชั้นสองไปเจอศพของเจ้าของบ้านชื่อนายสังเวียนคงมีอายุห้า
ปี เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน ลักษณะถูกไฟไหม้เกรียมไปหมด
แล้วนะฮะ นี่คือคุณสังเวียนนะครับที่เสียชีวิต มีคนที่เข้ามาช่วย
ตอนที่มาดับไฟเนี่ยนะฮะคุณชยุทธพงศ์กลมแก้วนะครับ บอกว่าขณะเกิดเห
เพลิงไหม้เขามาช่วยดับไฟอยู่ด้านล่างของบ้านก่อน ส่วนบน
ชั้นสองเนี่ยประตูมันล็อกมันเข้าไม่ได้ ก็เลยใช้ถังดับเพลิงของ อืม
เพื่อนบ้านเนี่ย ปีนขึ้นไปยังระเบียงหน้าบ้านชั้นสองพยายามฉีด
ดับไฟ ตอนนั้นประตูห้องบนชั้นสองเนี่ยมันปิดหมดนะฮะก็เลยไม่รู้
ว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือไม่ จนกระทั่งรถดับเพลิงมาถึงแล้ว
ช่วยฉีดน้ำจนเพลิงสงบแล้วขึ้นไปตรวจสอบถึงรู้ว่าเจ้าของ
บ้านเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองในบ้าน จากการสอบสวนนะครับบ้าน
หลังนี้อยู่กันทั้งหมดห้าคนนะฮะก็คือผู้ตายนายสังเวียน
นะครับเขาอยู่กับภรรยาแล้วก็มีลูกสาวสองคน กับมีหลานอีกคน
หนึ่งนะฮะ ก่อนจะเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย นายสังเวียนไปส่งภรรยา
แล้วก็ลูกกับหลานไปขายของที่วัดสวนแก้วเขามีอาชีพขาย
ของมือสองอยู่ที่นั่น วัดสวนแก้วที่บางใหญ่นนทบุรี แล้วนาย
สังเวียนเนี่ยเขาย้อนกลับมาที่บ้าน เพื่อมาเอาของมาคนเดียว จาก ค่ะ
นั้นบ้านก็ไฟไหม้ แล้วเขาก็เสียชีวิตบนชั้นสองของบ้าน แต่
มันมีปมปริศนาก็คือก่อนจะเกิดเหตุไฟไหม้แล้วมาเจอศพเนี่ย
ด้วยน้าอ๋องแม่หมูเผาบ้านกู อ๋อเบียยงเอารถดับเพลิงมาช่วยที่บ้าน
ด้วย โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้ตอน สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที จากนั้นก็ ค่ะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น ถามว่าน้าอ๋องกับแม่หมูคือใคร น้าอ๋อง
กับแม่หมูเนี่ยสองคนนี้เขาเป็นแม่ลูกกัน ส่วนอ๋อเบียยงเป็น
กู้ภัย ที่ผู้ตายเนี่ยเขารู้จักกัน ก็เลยบอกให้มาช่วยดับไฟ ค่ะ อืม
ให้ด้วยเอารถดับเพลิงมาช่วยที่บ้านด้วยตำรวจสพบางบัวทอง
ก็เลยขยายผลเลยนะฮะเพื่อเอาให้สิ้นสงสัยนะ ว่ามันเกิดอะไร อ่าใช่
ขึ้น ก็เชิญตัว อ๋องกับหมู บุคคลที่ถูกพาดพิงถึงในโพสต์
เฟซบุ๊กของผู้ตายเนี่ย มาสอบถาม โดยทั้งคู่เนี่ยตำรวจบอก
จากข้อมูลพบว่าเขามีอาชีพปล่อยเงินกู้ อ่าเป็นเงินกู้นอก อ๋อ
ระบบปล่อยให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของมือสองที่วัดสวน
แก้ว แล้วผู้ตายก็เป็นลูกหนี้เงินกู้ของอ๋องกับหมู ทั้งสอง ค่ะ
คนบอกกับตำรวจบอกว่ายอมรับว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกหนี้
เขามายืมเงินเข้าไปจริงแต่เงินมันไม่เยอะมันแค่สองสามพัน
เขาก็ผ่อนชำระมาเรื่อยบางทีก็ให้เป็นของใช้มือสองมา
แทนบ้างจนตอนนี้มันแทบหมดแล้ว มันแทบไม่เหลือแล้ว ไม่มี อืม
ปัญหาอะไรกันด้วย เพราะฉะนั้นมัน เออมันก็ไม่น่าจะมีปมเนอะ
คงไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหมาวางเพลิงมาเผาบ้านมาให้เขาตาย
อยู่ในกองเพลิงหรอกค่ะอันนี้ทางอ๋องกับหมูเขาบอกนะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้
เมื่อวานนะฮะ สภาพความเสียหายของบ้านเนี่ยชั้นสองนี่หนัก
เลยนะครับถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลย นายสังเวียนก็เสียชีวิต

สามีมาส่งขายของที่วัดสวนแก้ว

บอกลืมพระต้องกลับไปเอาที่บ้าน
เธอก็บอกให้รีบไปรีบมานะ

ไม่มีอะไรให้เอกใจเลย

แล้วสามีเนี่ยที่โพสต์

ไม่รู้ว่าถูกเผาไหม้ไปในกองเพลิงหรือมันหายไปไหนอย่างไร
เธออยากได้โทรศัพท์ของสามีคืนอย่างน้อยจะได้รู้ว่าสามีเนี่ยโทรคุยกับใครบ้าง
ในช่วงเกิดเหตุหรือว่าโทรคุยก่อนจะเกิดเหตุในช่วงสายสุดท้าย
แต่ว่าเขาเตรียมพระเอาไว้ที่จะไปขายที่ตลาดนัดวันศุกร์
แล้วเขาลืมเอาไปเขาก็เลยว่าเดี๋ยวขอกลับไปบ้านหน่อยนะเอากุญแจรถ
เขาก็มาขอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หนูหนูก็ให้กุญแจรถเขามา
เสร็จแล้วเขาก็ขี่รถเขาบอกเดี๋ยวลืมพระไว้เดี๋ยวหาย
เขาวางไว้ข้างนอกเขาก็มา
ประมาณเก้าโมงครึ่งอะค่ะ หนูก็ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้เอกใจ
ถ้าหนูทะเลาะกันหนูจะไม่ว่าเลยหนูไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
สุชาดาก็ ไปตามหาบุคคลที่ถูกกล่าวถึงใน เฟซบุ๊ก ของผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ได้เจอญาติของเจ๊หมูกับในอ๋องนะฮะ
ที่ร้านขายของมือสองในวัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่เขาก็ขายของมือสองอยู่เหมือนกัน
ญาติยืนยันว่าทั้งเจ๊หมูกับนายอ๋องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายหรือเหตุเพลิงไหม้บ้านของนายสังเวียนนะครับ
เพราะมีหลักฐานยืนยันชัดเจนทั้งเวลาและสถานที่ ว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ไปไหนมาไหนไม่ได้นานแล้วอยู่แต่ที่บ้านนี่แหละ
ส่วนเรื่องเงินยอมรับว่าผู้ตายมายืมเงินเขาจริง
แต่ยืมหลักพันจริงก็เป็นการช่วยเหลือกันตามปกติ
ถามว่าเอาแล้วทำไมผู้ตายก็ไปโพสต์ไว้อย่างนั้นนะ นะ ที่ว่าโอ้มันเนี่ยเขามาเผาบ้านเนี่ยให้กู้ภัยมาช่วยหน่อย
ญาติของเจ๊หมูเนี่ยเชื่อว่า ภรรยาของผู้ตายเนี่ยอาจจะเป็นคนไปสร้างหนี้สินไว้เองหรือเปล่า
เหมือนกับไปกู้ยืมเงินมาจากหลายที่ แล้วไปบอกว่า หนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของเจ๊หมู
สามีเขาก็เลยคิดว่า เจ๊หมูอะ เออเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ มีหนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ผู้ตายเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ไม่พอใจเจ๊หมูกับลูกชายก็คือในอ๋อง
ก็เลยโพสต์แบบนั้นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ยืนยันว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของผู้ตายกับเจ๊หมูเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด
เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพกันเพราะฉะนั้นไม่มีทางอะที่ว่าโอ้โหเจ๊หมูกับในอ๋องเนี่ยจะไป เผาบ้า เอา ง่ายๆ
แล้วก็ทำให้ผู้ตายเสียชีวิตคากองเพลิง
เราคือคนที่รักใคร่เราคือคนที่แบบคอยช่วยเหลือเขา ไปไหนไปเที่ยวด้วยกันไปเลย
เราไม่มีอะไรกับเขาเลยแล้วอยู่ดีเขาคนนี้ถามว่าเราอะ เราเสียใจที่คนที่เรารักจากไป
เพราะเราเราเราก็รักเขารักเขาที่เป็นเหมือนเป็นพี่คนหนึ่งนะ
เสียใจที่เขาทำกับเราแบบนี้ สงสัยและข้องใจสิ่งที่เขา
มันทำให้สังคมมองเรายังไง เราไม่รู้ว่าเมียเขาอะคุยแบบไหนให้
ป้อนป้อนอะไรให้ให้ผัวเขา ก็คือเนี่ยเราให้ข้อมูลไปหมดแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยย้อนไปหาภรรยาของผู้ตายอีกครั้งนะฮะ
เรื่องหนี้สินที่ทางญาติยาดของเจ๊หมูเขาบอกอะว่าเออ
เมียของผู้ตายเนี่ยไปยืมเงินมาเยอะหรือเปล่าแล้วอ้างว่าเป็นเงินจากเจ๊หมูทั้งนั้นเนี่ย
ผู้ตายเลยเข้าใจผิด นี่ภรรยาผู้ตายเธอยอมรับว่า
เธอมีหนี้สินเงินกู้ที่ไปยืมเข้ามาจริง
แต่ไม่เคยเอาชื่อของเจ๊หมูกับในอ๋องเนี่ยไปบอกกับสามีว่ายืมจากสองคนนี้
ทำให้สามีเข้าใจผิดอย่างแน่นอน ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับสพบางบัวทองบอกว่ายังสรุปสาเหตุการตายไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวจะรอผลการชนะสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องรอฟังก่อนนะฮะผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่เบื้องต้นตั้งไว้สองประเด็นนะครับหนึ่งก็คือถูกฆาตกรรม
ตามที่ผู้ตายโพสต์ขอความช่วยเหลือไว้
สอง ก็เป็นการเผาตัวเองอาจจะเป็นอุบัติเหตุพลาดพลั้ง
หรือความจงใจตั้งใจก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
แล้วก็ตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ
จะต้องรอหาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายให้เจอด้วย
ใช่ที่บอกว่าหายไปเนอะ ใช่ค่ะ จะได้ดูว่าได้คุยกับใครบ้าง